ดูเรื่องนี้ยังอยู่ที่ปราจีนบุรี
เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้พญานาคเก้าเสียนเลยครับ

แล้วดูแต่ละคนแต่งตัวมา

ไปกันที่นี่ครับที่เขาวัดว่าเอ็นตะบนศรีมหาโพธิอำเภอศรีมหาโพธิ

บรรดาผู้มีความเลื่อมใสสัทธาในองค์เพชรพัทรนคราชพญานาคเก้าเสียน

งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่นะคุณผู้ชมนะ
แล้วโต๊ะบวงสวงเขาก็มีการเตรียมการทั้งเครื่องไหว้เนี่ยนะ
ของขาวหวานผลไม้นานาชนิด
มอบให้แก่พญานาคเก้าเซียน
โอ้โหพอทำพิธีเสร็จแล้วนะ
ผู้ที่มีจิตศรัทธายังรำถวายด้วย
แล้วดูนางรำเขาทั้งนางรำและนายรำ
โอ้โหมากันเยอะเลย โอ้สวยงามสวยงาม
เท่านั้นไม่พอไหนก็จัดงานใหญ่
ต้องจัดยิงประทัดยิงไปเลย

จุดประทัดแบบนี้ ห้าพัน นัดนะครับ
แล้วนี่มาแล้วเงินทองไหลมาเทมา
เดี๋ยว ฮ่าอะไร

เห็นแล้วมันก็ทำให้เรานึกถึงว่าเออ

เงินทองไหลมาเทมาเออแต่สวยเนอะ

ไม่ค่อยนึกถึงนะถ้าเกิดว่าเราจะไปไหว้พญานาคหรืออะไร
ส่วนใหญ่ก็ไปทางอีสานหมดไปทางอุดรใช่ไหม
มีโอกาสแวะไปก็อย่าลืมแวะไปที่นี่ด้วยนะจ๊ะ